ข้าวเกรียบหูช้างขนมที่เป็นของกินของว่างรูปแบบหนึ่งซึ่งแปรรูปมาจากข้าวเหนียว ถือเป็นวัฒนธรรมการถนอมอาหารเป็นของกินที่ใช้ในงานบุญสำหรับวัฒนธรรมของผู้คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และยังเป็นของกินของฝากที่ทำให้กันอีกด้วย
โดยข้าวเกลียบหูช้างเป็นของกินที่ทำได้ไม่ยุ่งยาก
แต่ต้องมีเคล็ดลับอยู่ที่การทอดต้องรู้จังหวะให้สุกพอดี
ไม่ทิ้งไว้นานจนไหม้จะได้มีสีเหลืองสวยดูน่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน